ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีที่วัยรุ่นสองแก๊งยิงถล่มกัน
ที่อาคารทดน้ำบ้านชุกกระเพราอำเภอด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรี
เหตุการณ์ยิงถล่มกันในครั้งนี้เนี่ยทำให้แต่ละฝ่ายเสียชีวิตไปฝ่ายละหนึ่งศพ
ชาวบ้านถูกลูกหลงอีกสามคนนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีกราฟิกในช่วงของการก่อคดีให้ท่านดูชัดด้วยนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ไปดูการทำแผนก่อนวันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวได้ไปทำแผนแล้วนะครับ
โดยทางพันตำรวจโทวัชรากรเนียมหอม รองผู้กำกับการสพด่านมะขามเตี้ย
คุมตัวนายนัทธวุฒิตันเจริญหรือว่าเบนส์อายุยี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็นายอานันต์จันดีหรือหนุ่มอายุสามสิบปี
อายุ หนุ่มนี่เสื้อดำนะครับ
พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังร่วมกับพวกก่อเหตุดวนปืนสนั่นกว่าสามสิบนัด
ที่บริเวณอาคารทดน้ำบ้านชุกกระเพราอำเภอด่านมะขามเตี้ย
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้นายพัชระพ่วงกลางหรือว่านายโออายุสามสิบห้าปี
กับนายขันชัยประดับศุกร์ หรือขันอายุยี่สิบเก้าปีเสียชีวิต
แล้วก็มีชาวบ้านถูกลูกหลงอีกสามคน
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ทั้งสองรับสารภาพว่าร่วมกันลงมือก่อเหตุใช้ปืนยิงในโอจริงนะฮะ
เพราะว่านายเบนส์กับนายหนุ่มเนี่ยเขาอยู่ทางแก๊งของนายขันชัยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนไปชี้จุดร่วมกันก่อเหตุจุดที่ยิงในโอ
แล้วก็ นายขันชัยผู้ตายเนี่ยเป็นลูกพี่นะครับยิงปะทะกันแต่ทั้งสองบอกว่าไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จริงว่าใครยิงใครก่อนมีแต่เสียงปืนดังขึ้นก็เลยยิงออกไป
เบนส์บอกว่าไม่รู้จักนายโอด้วย นายโอนี่คืออีกกลุ่มหนึ่งที่เขาตาย
ไม่มีปัญหาอะไรกันมาก่อนด้วยตัวเขาก็แค่เข้ามาช่วยลูกพี่
ก็คือนายขันชัยยิงกับฝ่ายที่ยิงเข้ามา โดยเป็นคนยิงเปิดทางเพื่อให้นายขันชัยหลบหนี
ในรังเพลิงมีปืนไหมผมกดไปประมาณไม่กี่นัดเองครับ อ๋อยังเหลืออีกใช่ไหม ยังเหลืออยู่ในในแม็กไหม ก็รู้ไอ้ยังไงไม่ต้องไปพูดหรอกบอกว่าในในแม็กปืนยังอยู่อีกไหมลูกปืนเวลากลับไปแล้ว ไม่อยู่หมด แสดงว่ามันก็หมดนั่นแหละ ผมกดเพื่อที่จะให้พี่ผมหนีไปครับ ไม่อยู่เลยครับ ยิงหมดแล้ว
แต่หัวหน้าแก๊งทั้งสองแก๊งก็ตายทั้งคู่อะนะ ใช่ค่ะ
นี่ยังกันในหนังเลยนะยิงเปิดทางให้ลูกพี่หลบหนีแต่ลูกพี่ก็ไม่รอด
ตำรวจใช้เวลาในการทำแผนประมาณสามสิบนาทีนะครับก็คุมตัวทั้งสองกลับไปฝากขัง
แล้วก็เดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้คุมขังไว้ที่สภ.ด่านมะขามเตี้ยนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนตามจุดต่างอย่างเช่น
จุดที่เอาปืนไปซ่อน จุดที่นายหนุ่มนำเสื้อผ้าที่สวมใส่วันก่อเหตุไปเผาทำลาย
จุดที่นายขันชัยส่งปืนให้ในเบนส์เพื่อให้นำไปก่อเหตุ
แล้วก็จุดที่นายขันชัยผู้ตายพูดคุยกับนายตั้ม
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานออกหมายจับ

พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจเอี่ยมใจดีภูมิกับการสพด่านมะขามเตี้ยบอกว่า
พรุ่งนี้สิบสามมิถุนายนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วย
ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ก็คือในตั้มนาการอายุสามสิบเอ็ดปี
ตั้มนี่เป็นคนขับรถเก๋ง
ไปร่วมก่อเหตุยิงนายพัชระหรือว่านายโอ
ส่วนจะมีออกหมายจับใครเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกหรือไม่
เดี๋ยวต้องรอผลการสอบสวนขยายผลให้แน่ชัดก่อน
ขั้นตอนนี้ที่ขับรถเก่งก็น่าจะน่าจะเหลือหนึ่งนาย
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะฮะ

ตอนนี้ได้ได้คัดค้านไปแล้วเพราะอัตราโทษสูง นะ

ญาติไม่ติดใจเพราะเป็นเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็
มีการยิงกัน เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย

มีเพื่อนรุ่นน้องของขันเนี่ยมานั่งกินหมูกระทะ
อยู่นะตรงฝ่ายทดน้ำตรง ชุกกะเพราตำบลคอนโดเนี่ยก่อน
แล้วก็มีนายโอเนี่ยนายพัชราเนี่ยนั่งกินอยู่ด้วย
ก็อาจจะเปิดเพลงเสียงดังนะฮะเลยทะเลาะกันก่อน
ก็มีคนแจ้งตำรวจไปสองศูนย์สายตรวจรถยนต์เขามาไล่ไปทิ้ง
รุ่นน้องของกัญชัยเนี่ยชื่อเอิญเอิญกับอ้วนเนี่ย ก็กลับไป
กลับไปแล้วก็โทรบอกนายขันชัย
นายกัญชัยก็เลยพาพวก มาประมาณสี่ห้าคน
มาจอดรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้าม ร้านหมูกระทะ
แล้ว นายโอนายพัชระเนี่ยเห็นก็เลยเดินเข้าไปเดินเพื่อจะไปเคลียร์
เคลียร์ไม่ลงตัวหรือไงไม่รู้ก็เลยทำให้เกิดเหตุดังกล่าว
แต่ว่าใครยิงใครก่อนนี้ทราบหรือยังครับ

การสอบสวนก็พอยิงมาคุยกันไม่ลงตัว
ก็เลยต่างคนต่างชักปืนนายขันชัยก็ชัก
ก็ นายโอวัชระก็ชักปืนก็ต่างคนต่างยิงกัน
ปัญหาก็คือว่าพวกนี้นี่โอ้โห พกปืนกันทั้งนั้น

คือทุกคนแบบเหมือนกับมีปืนพกเอาไว้ติดตัวเนี่ย
ลูกน้องก็มีหัวหน้าแก๊งก็มี

อย่างของกลางที่ตอนนี้ไปตรวจค้นเจอแล้วนะครับ

มีปืนเก้ามอมอของนายขันชัย
ไปตกอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำลำพาชีจุดเกิดเหตุที่ยิงกัน
ปืนเก้ามมบาเรตต้าของนายเบนส์เจอที่บ้านเพื่อนฮะ
แล้วก็มีเสื้อผ้าที่เอาไปเผาทิ้งทำลายหลักฐานด้วย
แต่มันไหม้ไม่หมดก็เลยเจอนะครับ
แล้วก็เมื่อประมาณหนึ่งทุ่มของคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็ไปเจอปืนกล็อกเก้ามมของนายโอนายโอนี่ก็ผู้ตาย
ไปเจอที่โคนเสาไฟบนสรรเขื่อนห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
รวมแล้วตอนนี้เจอสี่กระบอก แต่ชาวบ้าน ที่อยู่ที่ ค่ะ
แถวนั้นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ พนักงานร้านหมูก
ทะเนี่ยบอกยิงกันสามสิบสี่สิบนัด

มันจะแค่สี่กระบอกไหมแล้วก็แค่สามสี่คนนี้ไหม
จนตอนนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ไม่กล้าออกมาค่ะ

วัยรุ่นที่เขาไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันตรงนั้นไม่ไปแล้วเงียบ
กลัวจะมาแก้แค้นกันต่อในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพแบบชัดเจนว่า
วิธีการในการก่อเหตุของวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นยังไงนะคะ
เรามีการจำลองเป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
มาดูรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ร้อยตำรวจเอกอลงกรอุ้ยฟักนะคะร้อยเวรเจ้าของคดี
เขาก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะเมื่อช่วงเช้า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
คือจุดที่เกิดเหตุบริเวณอาคารทดน้ำบ้านชุกกระเพรา
ก็เจอร่องรอยรถจักรยานยนต์ของนายขันชัยผู้ตายนะคะ
เป็นรอยรถจักรยานยนต์ที่เหมือนกับเขาพยายามขี่หลบหนีค่ะ
ในขณะที่ถูกยิงแล้วเขาก็ตกจากถนน
ลงไปที่ตลิ่งด้านล่างแล้วก็ไปถึงลำน้ำ อืม
มีที่พักเท้ารถจักรยานยนต์ตกอยู่ตรงนี้ค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยวัดระยะนะคะแล้วก็บันทึก
เอาไว้เป็นหลักฐานตรงนั้นเนี่ยมีรอยเลือดเปื้อนกับต้นย่าอยู่ด้วย
ส่วนตัวนายขันชัยจากรายงานก็คือตกน้ำลงไปนะคะแล้วก็ลอยไปกับกระแสน้ำนะคะ
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์หนีทั้งที่ถูกยิงบาดเจ็บ
ก็ที่ว่าลูกน้องเขาบอกว่ายิงเปิดทางให้หนี
ก็เลยร่วงลงไปตกลงไปในน้ำเนี่ยค่ะแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
นักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปคุณยุธยาตุ้มมีนะคะ
เขาก็เลยไปคุยกับชาวบ้านตรงนั้นเขาบอกว่าไปเจอศพตอนเช้านู่นค่ะ
อยู่ริมฝั่งห่างจากจุดที่ตกไปตอนแรกเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร
ลักษณะของศพเหมือนกับพยายามตะเกียกตะกายจะขึ้นฝั่ง
นี่แสดงว่านายขัญชัยไม่ได้เสียชีวิตทันทีหลังจากถูกยิง
นี่ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะคะ
ส่วนบริเวณที่ยิงกันคือฝั่งหมู่สี่ตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ย
ร้านหมูกระทะอยู่คนละฝั่งคลองนะคะ
อยู่ฝั่งหมู่เก้าตำบลกลอนโดเป็นโซนบ้านของนายโอที่เป็นผู้เสียชีวิตเหมือนกัน
ฝั่งที่ยิงปะทะกันเนี่ยก็เจอร่องรอยปลอกกระสุนเยอะเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็สเปรย์วงกลมสีขาวเอาไว้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์แบบเข้าใจง่ายๆคร่าวๆแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ
ดูจากอาคารทดน้ำบ้านชุกกระเพรานะคะ
หมู่เก้าตำบลกรอนโดนะคะ
จะมีร้านหมูกระทะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
แต่จุดเกิดเหตุอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
นี่อาคารทดน้ำบ้านชุกกระเพรานะคะ

จุดเกิดเหตุฝั่งตรงข้ามคือหมู่สี่ตำบลจรเข้เผือกนะคะ
คือในโอบอกว่าเหมือนกับตัวเองไปนั่งกินหมูกระทะอยู่อะค่ะ

จุดที่นายโอถูกยิงและเสียชีวิตทันทีอยู่ห่างจากนายขันชัยประมาณสิบเมตรนี่
บริเวณที่นายขันชัยอยู่มีร่องรอยปลอกกระสุนปืนตกอยู่เยอะเลยค่ะ
ห่างจากจุดนี้ไปประมาณสองช่วงเสาไฟ
กลุ่มในเบ้นในนุ่มถือปืนยิงจากจุดนี้
ตรงนี้เนี่ยก็มีปลอกกระสุนตกอยู่เยอะเหมือนกัน
ห่างออกไปจากจุดที่ในเบ้นยืนอยู่ประมาณสี่สิบเมตรนะคะนี่
นี่คือจุดที่นายขันชัยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี

ก็เลยเสียหลักตกคลองลงไป
เนี่ยตัวรถติดตลิ่งด้านล่าง
ตัวคนคือนายขันชัยตกน้ำ
ไปเจอศพคือลอยไปห่างไปประมาณสักสามร้อยเมตร
จุดเกิดเหตุมีทางเข้าสองทางนะคะ
จากถนนสายสามศูนย์แปดห้าคือทางเข้าบ้านชุกกระเผา
ตำบลกรอนโดเส้นทางนี้เป็นบ้านของนายโอ
หลบหนีไปหลังก่อเหตุนะคะ
ก็เป็นเหมือนกับแก๊งวัยรุ่นต่างที่กัน

แล้วก็มาเจอกันก็เลยเคลียร์กันไม่ลงตัวแล้วก็เลยก่อเหตุนี้ตามที่ตำรวจบอกนะคะ
ก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันนี่แหละนะฮะ

ลูกน้องที่ถูกจับสองคนนี้นะ
อุตส่าห์ยิงเปิดทางให้ลูกพี่หนีนะ

จักรยานยนต์ล้มลงไปที่แม่น้ำแล้ว

ตายแล้วลูกพี่นี่ก็สวยเลยลูกน้องไม่ดูเลย